ไทยรัฐจอประเด็นคืนนี้จะพาไปทำความรู้จักกับ
นักการเมืองรุ่นใหม่ของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
ซึ่งเพิ่งเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอกอทมไปเมื่อวานนี้
ส่วนหนึ่งเป็นดารานักแสดงด้วยนะครับ
แต่ว่าพวกเขาก็ยืนยันถึงความพร้อมและความมุ่งมั่นในการเข้ามาพัฒนาบ้านเมือง

ยุบคาน ศิระรังสี ปารมีอิทธิวงศ์ครับ
เห็นหน้าค่าตาสองดารานักแสดงนี้แล้ว
หลายคนอาจจะร้องอ๋อเพราะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี

ทั้งสองคนตัดสินใจผันตัวเองเข้าสู่สนามการเมืองเป็นครั้งแรก
และเลือกเป็นส่วนหนึ่งของพรรคชาติไทยพัฒนา
จากจุดยืนก้าวข้ามความขัดแย้ง
เพราะนอกจากจะตรงใจและตรงกับอุดมการแล้ว
ยังเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งสำคัญ
ที่ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคมได้
เหตุผลที่เลือกพรรคนี้เพราะว่า มีแนวคิดที่ชัดเจน
เกี่ยวกับเรื่องของการก้าวข้ามความขัดแย้ง
ซึ่งแน่นอนก่อนหน้านี้เราเห็นเรื่องของความขัดแย้ง

เราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยากจะได้อะไรใหม่ๆ
ก็คืออยากจะมาอยู่ในจุดที่เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้จริงๆ
แล้วก็โฟกัสในส่วนของส่วนรวมได้มากจริงๆ
โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะมีปัญหาอะไรยังไงเลย
พรรคชาติไทยพัฒนานะเขาก้าวข้ามความขัดแย้งแล้ว
เขาก้าวข้ามความขัดแย้งเรียบร้อยแล้ว

เพราะอุดมการณ์ของผมมีอยู่แล้วว่า
ผมอยากข้ามสักทีหนึ่งความขัดแย้งเนี่ย
ทั้งคู่เขาจึงขอการันตีว่าไม่ได้มากันเล่นนะจ๊ะ
เพราะที่ผ่านมาไม่เพียงแต่เป็นดารานักแสดง
แต่ก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง
ดังนั้นไม่ว่าจะรับบทบาทไหน

พร้อมกับนำเอาความรู้ความสามารถและประสบการณ์มาเป็นแหล่งขับเคลื่อน
ในลักษณะที่ผมอยู่กับผู้กำกับหลายๆคน
ที่เขาเป็นที่เขาเป็น ศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะ

ยกตัวอย่างเช่นท่านท่าน หวังเต๊ะ

ให้บอกว่าบอกคุณลุงครับช่วยสอนผมหน่อยว่า

มีคำอะไรที่มันเป็นประจำใจเราไหมมีไหมก็บอกมี
เขียนสิทำดังกว่าพูด
วงเล็บเปิดพิสูจน์ได้วงเล็บปิด
ผมใช้มาตลอดเลยจนกระทั่งลุงหวังเสียชีวิต
ผมก็ไปเยี่ยมศพบอก ยืนดูแล้วก็คิดถึงตลอดเวลาว่า
ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เสร็จมันก็ไม่เกิด
แล้วเราทำเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันพิสูจน์ได้ครับท่านผู้ชม
จริงๆ แล้วไอทำงานทุกอาชีพของไอ

ตั้งแต่การเป็นนักแสดงนักธุรกิจ
หรือมาเป็นในบทบาทนี้เองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไอเชื่อว่าภาพบางภาพไม่จำเป็นต้องลบ
แต่คนหนึ่งคนสามารถรับบทบาทได้มากกว่าหนึ่งบทอยู่แล้ว
ก็คิดว่าเป็นอะไรที่
ที่จริง ๆ ก็ไม่ต้องลบไม่ได้หมายเรื่องจะลบหรือไม่ลบ
เพราะว่ามันก็มีนักการเมืองที่เริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงก็

ก็อยากจะให้กรุงเทพมหานครเจริญเหมือนที่สุพรรณบุรีเจริญแล้วนะคะ
ก็พระของเราก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีมากมาย
อยากจะให้พรรคเราเป็นหนึ่งในทางเลือกของของประชาชน
แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เราลงมาที่กรุงเทพมหานคร
ก็อยากให้ให้ประชาชนหันมาสนับสนุนพรรคของเราค่ะ
แม้ อ้อนกันสักขนาดนี้
ก็ต้องถามใจคนกรุงเทพมหานครเขาล่ะค่ะว่า
จะเปิดใจต้อนรับนักการเมืองหน้าใหม่กันบ้างไหม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน